จากภารกิจนี้นะคะชื่อของจ่าแซมอยู่ในใจของพวกเราทุกคนนะคะ
จ๋าแซมคือวีรบุรุษแห่งถ้ำหลวงคือฮีโร่ที่สละชีวิตจากภารกิจในครั้งนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่วัดบ้านหนองคูที่อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ที่นี่เป็นที่ตั้งศพเพื่อบำเพ็ญกุศลจ่าแซมนะคะ
นายวัญชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
จ่าแซมหรือจ่าเอกสมานกุนันฮีโร่ผู้เสียสละแห่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่จากท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เพื่อนร่วมรุ่นพร้อมด้วยข้าราชการชาวบ้านครอบครัวและญาติมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยมีผู้แทนจากสำนักพระราชวังและพระธรรมธิติยานเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธ์
เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย
หลังจากเสร็จพิธีสวดพระอภิษฐรรมเรียบร้อยแล้ว
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้เป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เงินช่วยเหลือครอบครัวและร่วมทำบุญกับจ่าแซมอีกจำนวนนึงค่ะ
ศพของจ๋าแซมจะตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ้านหนองคู
ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พระราชทานพระราชานุเคราะห์ในการศพโดยตลอด
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ
สำหรับประวัติของจ่าแซมจ่าเอกสมานกุนัน
จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงษ์
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายที่โรงเรียนโคกล่ามพิทยาคมนะคะ
เป็นบุตรของคุณพ่อวิชัยกุนันและคุณแม่สำรานกุนันนะคะ
ภรรยาคือนางวลีพรกุนันค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้มีลูกด้วยกันนะคะ
จ่าแซมเป็นหน่วยซิลรุ่นที่สามสิบนะคะ

ไปทำงานที่การท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุ

แต่ยังมีความรักความผูกพันกับหน่วยซิลนะคะ
จ่าแซมได้ไปร่วมกิจกรรมเสมอจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ ครับ